เดี๋ยวเราจะพาไปดูข่าวต่อไปวันนี้
เรื่องราวของภูมิปัญญาท้องถิ่น

หรือว่าประยุกต์สร้างสรรค์สิ่งต่างขึ้นมานะคะ

เขานำใบตาลมาสร้างสรรค์และใช้ประโยชน์
จนสามารถสร้างรายได้ได้จริง
กลุ่มแม่บ้านทุ่งบุหลังจังหวัดสตูนนะคะ
เขารวมตัวกันรื้อฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ด้วยการนำใบตานมาสารเป็นรูปสัตว์
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะแมลงต่าง
มดตะกะแตนกุ้งนกกบแมงปอชนะนิวนาวใบตอง

ใช่ค่ะด้วยการมีการต่อยอดจากการสารใบตาลเป็นรูปสัตว์ต่าง
ธรรมดาเนี่ยนะนำมาทาเคลือบสีให้มันมีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้น

ใช้เวลาทำเพียงตัวละครึ่งถึง๑ชั่วโมง
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยมีไม่เยอะเลยมีใบตาลสีสเปรย์แลคเกอร์เส้นพลาสติกเท่านั้นเอง
แล้วก็นำมาสารสารด้วยงานฝีมือนะคะ

บาทว่าเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเด็กน้องมาก
เพราะว่าเป็นสัตว์ที่ถือว่ามีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมาก
นั่นเองสวยงามที่สำคัญคือราคาไม่แพง
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพชุมชนของชาวประมงอีกทางหนึ่งด้วย
โอ้โหคือผมก็เคยเห็นนะส่วนใหญ่มันจะเป็นสีเขียวของมันมาเลย
แต่เนี่ยมาใส่สีเพิ่มเติมเข้าไปด้วย
เป็นสีน้ำตาลอันนี้ก็จะมาทาสีสันให้มันสวยงามไง
เด็กเขาจะได้โอ้น่ารักดี